ไปดูเรื่องที่พี่บุ๊คโปรยไว้ตอนต้นหน่อยว่า
เรื่องของทั้งพายุฝนฟ้าอะไรต่างเนี่ย
มันส่งผลกระทบจริงหลายพื้นที่นะคะ
หลายจังหวัดเกิดฝนตกหนักน้ำก็ท่วมขัง

หลายสายที่คุณไปเมื่อวานนี้ได้รับผลกระทบ
แล้วใครไปเจอน้ำท่วมยังไงกันบ้าง
เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์สู้ชีวิตคนหนึ่งนะ
ต้องขี่รถฝ่าน้ำท่วม
และคุณผู้ชมดูวิธีการขี่ฝ่าน้ำท่วมของเขา
คลิปนี้นะเขาบอกว่าเป็นการสะท้อนทุกข์ของคนกรุงเทพ
ที่ต้องเจอปัญหาน้ำท่วมขังจะขี่ผ่านไปให้รอดได้อย่างไร
นี่ครับเพจนึงเขาเอามาลงไว้นะคุณนะ
เออนะฮะเขาเอามาลงไว้นะฮะบอกว่านี่เป็นการลุยน้ำท่วมของ ผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะโอ้โหบอกสู้ชีวิตจริงก็น้ำมันจะมิดล้ออยู่แล้วอย่างที่เห็นน่ะนะคะ
เพจอะไรเอามาลงรู้ไหมฮะนะเพจสายไหมต้อง
ใช่ค่ะสายใหม่ต้องรอดชีวิตมันก็ต้องรอดจริง
เขาเอามาแชร์ต่อบอกแบบนี้ไว้ว่ากรุงเทพไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะ
พวกเรายังไหวผู้ว่าเก่งต้องเข้าแล้วค่ะ
เหตุการณ์ก็เมื่อวานตอนเย็นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าฝนมันตกหนักจริงจริงถนนพะหนโยธินน้ำท่วมขังนะ
น้ำก็ระบายไม่ทันโดยเฉพาะที่ถนนหน้าโรงพยาบาลบีแคร์เขตสายไหมเนี่ย
อ่วมทั้งเส้นเนี่ยนี่คือวิธีการเอาชีวิตรอด
มันท่วมเกือบทั้งคันจริงต้องยกขาขึ้นมาอยู่แบบนี้นะคะ

แล้วบางคนส่งภาพของน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมาเยอะเลยเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
เพจของเขานะครับแล้วบอกว่ารอนะรอคนที่ใช่มาแก้ปัญหานี้
หมายถึงรอผู้ว่าคนใหม่มาแก้ปัญหาน้ำท่วมในเมืองกรุงนะฮะ
ค่ะอ่าทีนี้ต่อกันที่ปฐุมธานีกันหน่อย
เมื่อวานนี้ดิฉันประสบเหตุเองเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ฝนตกต่อเนื่องถนนตรงนี้นะโดยเฉพาะหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติค่ะ
น้ำท่วมขังหนักเลยเนี่ยจริงมันคือมันก็เป็นเส้นที่เชื่อมต่อไปกับทางสายไหมได้นะคะ
ก็ทำให้การจราจรติดหนักแล้วค่ะต้องจอดรถรอให้น้ำลด
เพราะหลายคนบอกเดี๋ยวเครื่องมันจะดับรถบางคันเนี่ยก็คันแบบเตี้ยนะคะ
บางคันเขาก็บอกตัดสินใจขับฝ่าน้ำไปอะเดินทางต่อ
แต่อย่างที่บอกว่ามีทั้งรถที่ไปรอดมีทั้งรถที่ไปไม่รอด
เพราะรถบางคันดับอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ครับอ่าไปดูเส้นรังสิตปทุมธานีกันบ้างฮะ
น้ำท่วมระบายไม่ทันนะฮะกลายเป็นท้องถนนเนี่ย
กลายเป็นผืนน้ำนี่รถบางคันเนี่ยโอ้โหขวาตกท่อ
ขวาตกร่องตรงกลางแล้วนะฮะชาวเน็ตเอาภาพถนนเส้นนี้มาให้ดูกันนะครับ
แล้วก็เอามาเปรียบเทียบว่าก่อนที่ฝนจะตกมันเป็นยังไง
ส่วนฝนตกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตรงเกาะกลางถนนเนี่ยนะฮะ
ตรงร่องมันมีฝาท่อที่เปิดอยู่เมื่อฝนตกน้ำท่วมมิตร
รถกระบะเขามองไม่เห็นอยู่แล้วล่ะว่าฝาท่อมันเปิด
มันก็เลยร่วงลงไปร่วงข้างแบบนี้นะครับมีการโพสต์ตั้งคำถามนะฮะ
ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะเข้ามาดูแลแล้วก็เตรียมความพร้อม
ก่อนที่จะถึงหน้าฝนจริงจังนะฮะไปดูที่สุราธานีกันบ้างนะครับ
หลังเกิดน้ำป่าไหลหลากรุนแรงในพื้นที่ติดเทือกเขาอำเภอชายา
อำเภอท่าฉางและอำเภอวิภาวดีนะฮะหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะครับ
บ้านเรือนของประชาชนถูกน้ำพัดทั้งหลังแล้วก็ถูกโครนทับถล่มนะฮะ
ทรัพย์สินจมโครนฮะทรัพย์สินบางอย่างก็ลอยไปกับสายน้ำ
เขาบอกบางบ้านนะคุณนะไม่เหลือเลย
อย่างเช่นคุณชูศักดิ์เพชรศรีนะฮะ
เจ้าของบ้านในพื้นที่หมู่แปดบ้านคลองใส

ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในตัวบ้านนะครับ

ทรัพย์สินได้เพียงเครื่องตัดย่าไว้ทำมาหากินนะฮะ
แล้วก็รองเท้าแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ
ส่วนทางด้านของกำนันตำบลตะกุกใต้นะฮะ
กำนันสมพรอินทรมณีบอกว่า

บ้านชาวบ้านพังเสียหายไปสิบสี่หลัง
แล้วก็พังบางส่วนอีกยี่สิบหลังเลยนะครับ

หรือว่าทางพื้นที่อาจจะมีการจัดพื้นที่อพยพให้
ครัวเรือนเขาบอกโอ้โหต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเลย
ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าอุปกรณ์การประกอบอาชีพ
ก็ไม่มีของใช้จำเป็นมันลอยไปกับสายน้ำแล้วนะฮะ

ใครจะช่วยเหลือสามารถบริจาคช่วยเหลือได้ในพื้นที่ชุมชนเลยนะครับ
อกจากนี้เส้นทางสัญจรมีโครนถมเต็มไปหมดเลยคุณ
คอสะพานก็ขาดหลายจุดนะฮะ
ตอนนี้ทางอบจสุราธานีนำเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมในเบื้องต้น
เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ก่อนนะฮะ
น้ำครั้งนี้มันมาพร้อมโครนด้วยนะฮะ

คือเมื่อวานนี้ที่นครศรีธรรมราชก็มีเหตุการณ์ระทึกด้วย
แน่นอนว่ามันก็มาจากการที่น้ำเนี่ยมันพัดพามาแบบนี้นะคะ
เพราะมีคุณแม่กับลูกสาววัยสิบสี่ปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่เนี่ย
แล้วต้องฝ่ากระแสน้ำป่าแบบนี้เนี่ย
ดูคลิปนี้อาจจะยังไม่เห็นความระทึกนะ
เพราะพี่เขามาถ่ายไกลเดี๋ยวถ้าได้ดูใกล้นะ
น้ำมาแรงขนาดไหนจะระทึกยิ่งกว่านี้นะฮะ
ลองดูคลิปกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าเขาพลัดตกคลองอะนะคะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะจังหวะที่เข้าช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
โดยอันนี้มันเกิดขึ้นที่หมู่๑แล้วก็หมู่๖

อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างที่บอกค่ะสุดท้ายเนี่ยทั้งคุณแม่แล้วก็ลูก
มีทั้งกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยสามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เด็กหญิงสิบสี่ก็บอกนะว่าขี่รถมาพร้อมแม่มาถึงตรงเนี้ย
น้ำป่ามันไหลข้ามมาถนนเนี่ยคือตอนแรกก็ยังไม่ได้สูงนะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาขี่ฝาก็แล้วกันค่ะ
ก็แม่เนี่ยลงจากรถนะเดินข้ามถนนแล้วฝ่ากระแสน้ำไปอีกฝั่งนึง
แต่กลายเป็นว่าน้ำมันเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเรื่อย
อันนี้ก็ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมตอนแรกเห็นว่ามันดูตื้น
แต่ไปมาเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อย
ทางด้านของเจ้าหน้าที่อาสามูลที่ใต้เต็กตึงนะคะผม
พรมคิรีก็บอกว่ารถจักรยานยนต์ถูกน้ำซัดไปติดกอไผ่
ห่างห้าสิบเมตรจมอยู่ในคลอง

ตอนนี้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลกันสำหรับผู้ประสบภัยต่าง
แล้วก็ทุกคนนะคะคุณผู้ชมเดินทางสัญจรด้วยความปลอดภัย
แต่หลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเตือนกันไว้ก่อนเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนออกมาเมื่อเช้านี้ตีห้านะครับ
จริงไม่มีผลต่อบ้านเราโดยตรงนะแต่ว่าส่งผลที่ทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้
ในประเทศไทยที่มันปกคลุมอยู่อาจจะมีกำลังแรงขึ้น
ดังนั้นประเทศไทยทุกภาคเลยมีฝนตกหนักและฝนตกต่อเนื่องนะครับ
เหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนภาคใต้สองฝั่งเตือนหนักเลยนะฮะ
เพราะว่าจะมีฝนฟ้าขนองฝนตกหนักเกิดขึ้น
แล้วก็อย่างที่เห็นน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะฮะ
ภาคใต้อ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน
ฝนตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
เดี๋ยวตอนช่วงเย็นนะคุณนะห้าโมงเย็นกรมอุตุจะออกประกาศเตือน
ฉบับที่เก้าดังนั้นฟังคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ค่ะ